ถ้าอิ่มแล้วรบกวนมาร้องเพลงด้วยกันดีไหม

ผมไม่เคยจำชื่อเรื่องได้เลย
จำได้แต่ว่าพระเอกหน้าตาดีกว่าเรา

ยิ่งใกล้เธอเท่าไร
บอกตัวเองไว้

ยิ่งพูดคุยเท่าไร

อย่าเผลอพูดคำที่ฉันรู้
อดทนไว้
ให้เหมือนหัวใจไม่มีอนาคต

ฝืนยิ้มเมื่อใจไม่ทรมาน
หากให้ความรู้สึก
หลุดออกไปอย่างนั้นตรงนั้น
ฉันคงต้องเสียใจ

ไหม การไม่บอกรักไม่ได้แปลว่าฉันไม่รักเธอ。
รู้หรือเปล่า
แต่ฉันเข้าใจ ถ้าฉันนั้นบอกรัก I.
จะทำให้ฉันเสียใจ

ก็เพราะเรามันต่างกันมากเกินไป
ไหนทีมที่ได้รางวัลตะกี้อยู่ไหนครับ
คิดทบทวนใด
ก็ไม่มีทางไหน
ที่ฉันสมควรอยู่ข้างกายเธอหมด

ให้เหมือนหัวใจไม่มีอาการหมด
ทนไว้จึงมียังมีพลังอยู่ใช่ไหมครับ
ฝืนยิ้มเหมือนใจไม่ทรมาน
หากให้ความรู้สึก หลุดออกไปอย่างนั้น ฉัน
คงต้องเสียใจ
การไม่บอกรัก
มีคนโน้ตได้ด้วย รู้หรือเปล่า แต่สำคัญ
ใจ ถ้าฉันนั้นบอกรัก
จะทำให้ฉันเสียใจ ใช่หรือเปล่า ก็เพราะเรา
มันต่างกันมากเกินไป หลายคน ให้ความสนใจกับเพลงนี้เหมือนกับ
เพลงเร็วเพลงนี้ โดยเฉพาะแกนะ ตอนนี้ไลฟ์อยู่นะ

ช่วยกันใช้กันนอนหนึ่งรอบหนึ่งสองสาม
ก่อนไม่บอก
ไม่ได้แปลว่าฉันไม่รักเธอ

แต่ฉันเข้าใจถ้าฉันนั้นบอกรัก
อาจจะทำให้ฉันเสียเธอใช่หรือเปล่า
เพราะเรามันต่างกัน
เกินไป บอกรักเธอได้แค่เพียงข้างในใจ เย้ ขอบคุณมากครับ ถือเป็น
เพลงกับแกล้มที่ดีมากสำหรับทุกคนนะครับ
ไม่รู้ว่าทุกคนได้ได้มี กับคำถามมากมาย บางวันก็เหมือน
ว่าฉันนั้นมีเธออยู่ แต่ในบางวันก็

มี ใจมันหวั่นไหวเพราะเธอนั้น
ช่วยบอกกันสักที

อยากจะรู้ฉัน
ควรทำยังไงคิดถึงเธอแบบไหน แค่คน
รู้จักหรือคนรู้
ใจ บอกได้ไหมว่าที่ที่ฉันจะ
ว่าจะอยู่ตรงไหน แค่สักคำให้ฉัน

ฉันตามไว้
มาเจอกับฉัน
ลังลังลังเลทุกที

ไว้วัน
ว่าเธอนั้นมีใคร อยากจะรู้เวลาดีๆที่
ผ่านมาจริงใช่ไหม
ฉันต้องทำยังไง กับคำถามมาก
มายข้างหลังน่ารักมาก บางวัน
ก็เหมือนว่าฉันนั้นมีเธออยู่ แต่ในบางวันก็เหมือนไม่มี ใจ
มันไว้โปรดเธอนั้นช่วยบอกกันสักที
อยากจะรู้ฉัน
ควรทำยังไงคิดถึงเธอแบบไหน
แค่คนรู้จักหรือคนรู้ใจ บอกได้ไหมว่าที่ที่ฉันจะยืนควรจะอยู่ตรงไหน แค่สัก
ทำให้ฉันมั่นใจ เธอคิดกับฉันได้
ขอเสียงคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหน่อยได้ไหมคะ อยากจะรู้ฉันควรทำยังไงถ้าคิด
ถึงเธอแบบไหน แค่คนรู้จักหรือคนรู้ใจ บอกได้ไหมที่ที่ฉันจะยืน
จะอยู่ตรงนี้ แค่สักคำให้ฉันแน่ใจ
รู้จักหรือคนรู้ใจ บอกได้ไหมว่าที่ที่ฉันจะยืนจะมีเธออยู่ไหม แค่สักพักให้ฉันแน่ใจ
คิดกับฉันได้ไหม
ขอบคุณค่ะ

ยังไงเนี่ย ยังเธอลำบากจังเลยเอาไงดีเอาไงดีก็เธอจะไม่เข้าใจอันที่จริงอันที่จริงฉันก็ไม่ได้โกรธนะยังไม่ลืมเธอแต่ไม่เอาบอก
ไม่เอาและเกรงใจไม่เอาและเกรงใจไม่เอาและเกรง
ไม่ต้องเกรงใจไม่เอาแล้วเกรงใจ
ไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอาแล้วเกรงใจ

โทษทีโทษทีโทษทีนะ
อย่าว่ากันอย่าว่ากันอย่าว่ากัน
เข้าใจก็เข้าใจก็เข้าใจไหม
อย่าว่ากันอย่าว่ากันอย่าว่ากัน
โทษทีโทษทีโทษทีนะ
อย่าว่ากันอย่าว่ากันอย่าว่ากัน
ก็เข้าใจก็เข้าใจนะ อย่าว่ากันอย่าว่ากันอย่าว่ากัน
โอ้โห สุดยอดไปเลย ผมก็ตรงนี้แหละ ได้แค่นี้เหรอพี่ ไม่ใช่อะไรคือเอวมันจะไปแล้ว สงสัยเธอ

คงลืมว่า ยิ่งคบยิ่งเบื่อ

ไปมามามาขอคืนนี้ก็อยากปรับตัวทำไมทำไม

ไงดีเอาไงดีกลัวเธอจะไม่เข้าใจอันที่จริง
อันที่จริงฉันก็ไม่ได้ โกรธ นะยังแค่เพียงใจ หัวแรงเข้ามา
ไม่เอาหรอกแบบว่าเกรงใจไม่เอานะเกรงใจ
ไม่มีว่าเกรงใจไม่เอาไม่เกรงใจ
ไม่ดีหรอกเกรงใจว่าไม่เอานะเกรงใจ ไม่ดีหรอกเกรงใจ ไม่เอานะเกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจ ไม่เอานะเกรงใจไม่
เกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจ
ไม่เอาเกรงใจไม่เอาเกรงใจยังไงก็เกรง
ทุกคนเก่งมากขอเสียงให้ตัวเองหน่อยค่ะ